คุณผู้ชมถามว่าหลอนแต่ได้บุญเอาไหมล่ะ

คือวิธีคิดนี้มาจากเจ้าหน้าที่ของกาชาติที่โคราชค่ะ
เขามีการเปิดรับบริจาคเลือดใช่ไหมคะ

แต่คนที่มาขอส่วนบุญผู้ที่มาบริจาคเลือดเนี่ย

เจ้าหน้าที่มาแต่งตัวเป็นผีในวันฮาโลวีน

ร้อนแต่ได้บุญแบบนี้เอาไหม
คือเขาจัดงานไปพร้อมกันเลยนะคุณนะ
รับบริจาคโลหิตเพื่อร่วมทำบุญ

คุณก็ช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ได้เป็นอย่างดีนะ
เนี่ยนะคะแต่ว่าคนที่มาบริจาคเนี่ย
บอกว่าร้อนแต่ได้บุญแบบนี้ก็โอเคอยู่นะ
ที่ห้องรับบริจาคโลหิตสภากาชาติไทย

คุณดูนะคะมีผีหลายเชื้อชาติค่ะครับ

แล้วก็ขอบคุณผู้บริจาคด้วยการ
มอบกระทงเป็นที่ระลึกนะคะ

เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์โครงการ

วันเพ็ญเดือนสิบสองหนีผีมาให้เลือด

แห่งชาติที่ห้าจังหวัดนครราชศรีมา

เขาจัดขึ้นเพื่อสร้างกระแสการบริจักษ์โลหิต

เพื่อเป็นกิจกรรมให้ประชาชน
ร่วมบริจาคโลหิตในวันลอยกระทง
มุมหนึ่งเนี่ยก็เป็นการสะดอกเคราะห์
มุมหนึ่งก็เพื่อเป็นการเสริมบุญด้วยนะคะ
จิตอาสาที่มาแต่งผีสร้างสีสัน

เป็นผีที่ได้รับอุบัติเหตุทางรถยนต์

ตนได้รับการช่วยเหลือจากแพทย์
และก็ได้รับโลหิตจากประชาชน
ที่มาบริจาคแต่ด้วยพิษบาดแผล

ก็เลยต้องมาขอบคุณผู้บริจาคโลหิตแบบนี้ค่ะครับ ขอบคุณเพราะถ้านะคะทุกท่านมาบริจาคเลือดบอกเลยว่าจะทำให้ผีอย่างพวกเรานั้นได้บุญอย่างมากค่ะ เลือดของท่านมีประโยชน์ต่อทุกชีวิตถึงท่านจะบริจาคให้มากเท่าไหนท่านก็จะได้บุญขึ้นไปมาก

เป็นการสร้างสีสันให้ด้วยนะคะ

รับบรรยากาศลอยกระทงที่จะถึงในวันพรุ่งนี้

ประกวดนางนพมาศของชาวค่าย

เก็บผมมาด้านข้างอันนั้นเห็นไหม

ก็สร้างเสียงหัวเราะเสียงฮือฮาให้กับคนที่มาร่วมงานนะครับ
เพราะว่าจัดเต็มมากค่ะจัดเต็มตั้งแต่ตอนสมัครแล้วนะ
ผลสุดท้ายใครคะชนะใจกรรมการ
ก็คนนี้แหละค่ะชนะใจกรรมการได้เป็นนางนพมาศของค่าย
แห่ไปในค่ายแล้วก็เป็นคนที่ไปลอยกระทงด้วยนะคะ
อยกระทงในสระหน้าค่ายแบบนี้ค่ะ
ส่วนนี้ฮะขบวนแห่แล้วรถแห่แล้ว
เสรียงแล้วขึ้นเสรียงแห่ไปในค่ายนะคะ
ขึ้นเสรียงแห่ไปลอยกระทงนะฮะ
สีสันเนื่องในวันลอยกระทงนำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ